เริ่มต้นกันที่ความตกอกตกใจของสาวนะคะ
งงกันไปไก่ตาแตกเลยเมื่อจู่หนุ่มบอมธนิน
ก็ลุกขึ้นมาเต้นโคเวอร์เพลงคุกกี้เสี่ยงทายตามกระแสแบบเขาบ้างคุณผู้ชม

ใช่แล้วดูลีลาของเขานะดูเหมือนว่ามันจะพลิ้วไหวแบบเข้าจังหวะซะเหลือเกิน
หลายคนเนี่ยใจคอไม่ดีว่าความแมนในตัวของเขาเนี่ยยังคงเต็มร้อยอยู่หรือเปล่า
ทันทีที่ได้เจอตัวพระเอกหนุ่มนะคะบรรดาสื่อก็ไม่รอช้าจ่อไมค์ถามถึงประเด็นที่เกิดขึ้น
ซึ่งหนุ่มบอมก็ออกอาการขำนะคะ พร้อมกับยืนยันว่าเจ้าตัวเนี่ยยังคงรสนิยมเดิมแมนเต็มร้อยค่ะ เปลี่ยนรสนิยมอะไรอย่างงี้เพราะว่า เห็นเราเต้นเต้นเพลงอันนั้นด้วยอะไรอย่าง เงี้ยมันก็ดูแบบเออ อ๋อ เออเออ เพลงน่ารักดีครับ ชอบมากๆเลย ชอบมากๆ ก็ไม่ได้เปลี่ยนรสนิยมครับรสนิยมเหมือนเดิมฮะชอบผู้หญิงครับ
แซวเยอะมากเลยครับ แล้วเขาก็ถามว่าสรุปว่าเป็นใช่ไหมถามกันเยอะเลย ก็ยืนยันว่าเป็นผู้ชายครับ เป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เออเขาก็ยืนยัน
เป็นผู้ชายนะจ๊ะ จริงๆแล้วเพลงนี้เนี่ยมันก็มีดาราหลายๆคนผู้ชายอะเขาเอามาเต้น cover กันน่ารักน่าชังจะตายดิฉันก็ชอบ่ นะ ใช พี่ ป๊อปปองกูลไงเต้น น่ารักมากป๊อ ปปอง กูล ว่านธน กฤษ ใชพี่ลิป ตาก็เต้นนะ พี่ๆวงลิป่ ตา แล้วก็ ล่าสุดมีเบลล่าก็เต้นเหมือนกันใช่ พี่ ป๊อปพี่โอ๊ต พี่อ๊อฟปองศักดิ์ พี่แก้ววิชญานี โอ้เยอะมาก